เอาหลบให้เลยค่ะ เพราะว่าแจ๊กกะลีนขอแนะนำดาราน้อง

ถ้าโบกสะบัดเพลงเปิดที่กระหน่ำมาเวล
คุณผู้ชมฝึกฝนมาอย่างดีนะคะ

แล้วไหนจะสกิลจิกกล้องแตกนะคะ

เอนะคะเคล็ดลับหน้าเล็กเรียวก็คือการแบบว่าดูดแก้ม
สวยจริตจักรเป๊ะปังวังเวอร์นะคะ
ที่สำคัญค่ะพี่อ้ำพัชรภามาเลยค่ะเคลมค่ะ

ฉันคือผู้จัดการของดาราน้องใหม่คนนี้ค่ะ
นี่โพสต์เลยนะคะอันนี้พี่อ้ำโพสต์เองเลยนะคะ

เด็กปั้นคนใหม่ขอฝากด้วยนะคะนิสัยน่ารักเป็นกันเอง
ชอบถ่ายรูปพร้อมเรียนรู้แอปใหม่เสมอ
น้องสวยมากสวยแบบจำไม่ได้
สวยทุกวันว่างงทุกวันว่าวันไหนคือตัวจริง

จริงนะข่าวพี่เอเนี่ยคุณพลอยเมื่อสักครู่คุณเขียนใช่ไหม

ไม่อยากให้ไปเบียดเขาเพราะเดี๋ยวสาวจะโดนกลบ
กลัวสาวหมอเพราะว่าเขาเป็นน้องใหม่ที่กำลังมาแรงไงล่ะ